คุณผู้ชมไปตามกันต่อจากกรณีที่
มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าแม่ฉันหายไปสองปีหาไม่เจอ
ไปเค้นถามน้องน้องก็ยอมเปิดปาก
ว่าเห็นพ่อฆ่าแม่แล้วพ่อก็ฝังศพแม่

น้องบอกว่าผมก็ช่วยพ่อฝังศพแม่
ไปดูเหตุการณ์นี้ว่าจริงแล้วมันคืออะไรคุณผู้ชม
นายสมหมายสุขมนตรีนะฮะก็เป็นน้องชายของผู้หญิงที่ออกมาเปิดเผย
เป็นลูกชายของนายสมบูรณสุขมนตรีผู้เป็นพ่อ
สารภาพว่าตัวเองรู้เห็นในสิ่งที่พ่อทำก็คือฝังศพแม่เพราะอยู่ในเหตุการณ์
และเป็นคนไปหยิบจอบกับผ้าห่มมาคลุมร่างของแม่ก่อนจะฝังด้วย
แม้จะกลัวแต่ต้องยอมทำเพราะครอบครัวยากจนไม่มีเงินทำศพ
วันนี้ก็เลยไปจุดทูปบอกวิญญาณแม่ให้ดนจิตโดนใจให้บอกจุดฝังศพเพราะยังหาศพแม่ไม่เจอ
เพราะพื้นที่ในการฝังศพมันเปลี่ยนแปลงไป
กลับไปสองปีก่อนระหว่างที่ผู้ตายเดินกลับบ้านหลังจากไปดื่มเหล้ากับเพื่อนมา
ระหว่างทางล้มแล้วก็โซซัดโซเซแต่ไม่ถึงบ้าน
เห็นว่าแม่หรือว่าเมียเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ไม่รู้ทำยังไงไม่มีเงินก็เลยช่วยกันขุดหลุมฝังศพผู้ตายลงไปใต้ต้นไม้
แล้วก็เอาผ้าห่มคุมร่างแล้วก็ฝังดินปิดทับลงไป
ไปฟังเสียงลูกชายผู้ตายพูดเรื่องนี้นะครับ
คือมันทำอันนี้เราก็กลัว กลัวแต่ก็เป็นแม่ตัวเองแต่ก็ช่วยพ่อฝังนะฮะ

ทีนี้ลูกสาวบอกว่าไม่รู้เลยว่าเกิดเรื่องแบบนี้อยากตามหาแม่หวังแค่อยากรู้ความจริง
ตอนนี้พ่อถูกแน่นอนมันถูกสังคมประนามไปแล้วว่าเป็นคนฆ่าเมียตัวเอง
เธอก็บอกว่าพ่อมีเหตุผลเพราะว่าก็ยากจนเอาก็จริงก็พ่อก็ยากจนครอบครัวก็ยากจน
ไม่มีเงินไม่อยากเป็นภาระใครไม่อยากขอเงินญาติตัดสินใจฝังศพเองตัดปัญหาไป
ตอนนี้อยากให้ทุกคนหยุดพูดถึงทางที่ไม่ดีส่วนตัวเองก็ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องแบบนี้จริงหรือเปล่า
ก็เลยออกไปตามหาแม่หวังแค่อยากรู้ว่าแม่อยู่ไหนเป็นอย่างไรบ้าง
ตอนนี้หวังแค่ว่าอยากจะเห็นร่างของแม่เท่านั้นนะครับ
ตีหัวแม่ฟังได้ประมาณนั้นนะนั่นแกว่าแกเล่นความจริงมาแล้วเลยแต่น้องก็จะเล่นตรงกับคำถามมาขอเบาเลยประมาณนั้นแล้วน้องก็ยอมมาบอกเมื่อเช้าว่านั่นก็มาสถานีตำรวจวันเนี้ย ไอ้ตั้งแต่วันแรกกันน้องกันกลัวว่าตำรวจจะจับท็อปจะอยู่หรือไม่อยู่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าเขามาทำทางเลยหมดเร็วนั่นก็แต่น้องบอกว่ามั่นใจว่าถ้าว่าเขาคุด
ต้องเจอผ้าห่มก่อนอันดับแรกเพราะว่าผ้าห่มทับร่างแม่
คุณผู้ชมมันมีเรื่องเฮียนเกิดขึ้นเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ในตลาดบอกว่า
ที่ผ่านมาเคยไปอาบน้ำในห้องน้ำที่เขาบอกว่าเป็นจุดฝังศพนะ
ได้ยินเสียงคนอาบน้ำข้างได้ยินปุ๊บเปิดประตูจะเข้าไปดูปั๊บ

หมายถึงว่าตอนเข้ามันไปคนเดียวไม่ได้ยินเสียงคนเข้าแต่มีเสียงคนอาบน้ำ
ก็เลยเอกใจชะโงกน่าจะไปดูห้องข้างไม่มีคนอยู่

ไม่มีคนอยู่เลยแต่ก็ไม่คิดอะไรมากคิดว่าเออหูฝาดหรือเปล่า
ก็เลยคิดว่าวิญญาณมาสื่อหรือเปล่าครับ

ตะโกนเรียกชื่อลูกน้องที่ร้านนะนะ เรียกชื่อ ก็ไม่ขานไม่มีใครอยู่
เขาก็แฟนก็กลับไปไปเล่าให้ผมฟังแบบนี้ประมาณนี้ครับ ครับแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะเราก็มา แต่ตอนนั้นคือยังยังไม่รู้ว่ายังมีเหตุ
อยู่นี้เขาก็คือแค่มาสื่ออะไรบางอย่างเราก็ไม่รู้นะ
แต่ผมก็อยู่ตรงนี้มาแปดเก้าเดือนก็เจอประมาณนี้ครับเจอแบบนี้
เป็นแฟนของคนที่พูดเจอเพราะแฟนเขาเป็นผู้หญิงไปอาบน้ำและไปห้องน้ำผู้หญิงด้วย แล้วคนตายคือผู้หญิงด้วย เออนะฮะทีนี้เจ้าของตลาดบอกว่าเอายินดีแล้วกันถ้าคิดว่าจุดไหนใช่พร้อมจะให้ขุดหาศพแล้วกันนะก็ถ้าเกิดเป็นจุดใต้ห้องน้ำจริงก็อะยินดีให้ขุดให้ทุบไปเลยแล้วกันถ้าพบศพจะทำบุญให้โดยที่ไม่ ใช่ห้องผู้หญิง เออ